ก็เป็นเกมใหญ่นะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
อีกหนึ่งคู่ซึ่งแข่งขันในเวลาหกโมงเย็นนะครับ
ก็พูดถึงความพร้อมหลังจากที่ทำผลงานดีอีกครั้งหนึ่ง
ก็มองว่าลูกทีมมั่นใจแล้วก็เริ่มจะจับจังหวะของตัวเองได้
ผู้เล่นตัวหลักเริ่มทยอยกลับมาด้วยและเกมกับบุรีรำเป็นเกมใหญ่
หากคว้าสามแต้มได้เหมือนว่าได้หกแต้มเลยนะครับ
มุมมองเขาและช่วยขยับเข้าใกล้หัวตารางมากยิ่งขึ้นด้วย
ส่วนทีมเยือนบุรีรำจ่าฝูงอเล็กซันเดรกามาก็บอกนะครับว่าการชนะเมืองทองในเกมล่าสุด
ก็ท้ายทีมมีความมั่นใจมากขึ้นส่งผลต่อเกมนี้
อีกหนึ่งนัดที่ต้องเล่นแต่ยังไม่ถึงขนาดเป็นการตัดสินแชมป์
เพราะว่าฤดูการนี้ยังอีกยาวไกลแต่อยากเอาชนะเพราะว่าจะส่งผลต่อเกมที่เหลือด้วยนะครับ
ส่วนคู่อื่นในวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมีเตะก่อนนะครับ

กุญซือเมืองทองก็จะหมดสิทธิ์คุมทีมข้างสนามในเกมไทยลีก

แล้วก็เกมก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเกมกับหนองบัวพิชยะ
ซึ่งตามกฎระเบียบของการแข่งขันก็บอกว่า
ถ้ารับเหลืองหรือว่าใบแดงเนี่ยก็ให้พิจารณาการลงโทษ
ตามกฎระเบียบต่างเลยนะครับ
อย่างที่ทราบกันนะครับรับใบเหลืองสะสมครบสองใบ
ถูกพักการทำหน้าที่ในเกมต่อไป
อันนี้เป็นกฎของเจ้าที่ทีมนะครับต่างจากของนักบอลนะครับ

ถ้ามีอีกนะครับก็ถูกปรับเงินเพิ่มเติมไปทั้งหนึ่งหมื่น หมื่นห้า สองหมื่น
นะครับยาวไปถึงความผิดครั้งที่สี่นะครับ
ก็ถูกแบนตามจำนวนเกมที่เพิ่มขึ้น
แล้วก็ปรับสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทด้วยกัน
ส่วนไทยลีกประกาศเลื่อนการแข่งขันไทยลีก๒
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าที่จังหวัดเชียงใหม่

แล้วก็พนักงานของ กรมควบคุมโรคนะครับ
มีความจำเป็นต้องออกคำสั่งเพิ่มเติมในการจัดการเรื่องนี้นะครับ
ซึ่งภายในสโมสรเองก็ตอนนี้นะครับกำลังดูแลอย่างเข้มงวดเหมือนกัน
ก็เลยเห็นสมควรครับว่าต้องเลื่อนเกมนี้ออกไปก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยว่าอีกครั้งจะกลับมาแข่งขันเมื่อไหร่ครับ